ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความสัมพันธ์ที่บาดหมางแล้วก็ห่างเหินกันมานานกว่า สามสิบ ปีของไทยกับซาอุดิอาระเบียเนี่ย
ส่วนหนึ่งหลายคนมองว่าจุดเริ่มต้นเริ่มต้นมาจากคดีเพชรซาอุ
เอาละครับวันนี้ทั้งสองประเทศกลับมาฟื้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะฮะ
แน่นอนว่าทุกอย่างก็ดูว่าจะไปได้ด้วยดีแต่ทีเนี้ยเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วบุคคลที่อยู่ในข่าวในอดีตในวันนั้น ที่หลายคนขนานนามว่าคือจอมโจรเพชรซาอุ
แต่ว่าเขาคนนั้นเนี่ยบอกว่าอยากจะปิดตำนานแล้วเขาขอปิดตำนานไปแล้ว
วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์นะครับเลยจะคุยกับบุคคลคนนี้หน่อยนะครับ
คุณเกรียงไกรเตชะโม่งหรือว่าปัจจุบันคือคุณเกรียงไกรมงคลสุภาพนะครับวันนี้อยู่กับผมที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
ครับ ครับ ครับคุณเกรียงไกรอยู่ที่ลำปางใช่ไหมฮะ ครับตอนนี้อยู่ที่ลำปางครับอำเภอเถินครับ ที่บ้านเกิดเลยนะฮะปัจจุบันอายุหกสิบสี่ ปีแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นมาสามสิบปีแล้วนะครับ ครับบ้านเกิดครับ คุณเกรียงไกรวันนี้ได้ยินข่าวเรื่องของไทยกับซาอุ
ได้ฟื้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งคงจะติดตามข่าวนี้อยู่

ก็รู้สึกดีใจภูมิใจครับ
ภูมิใจยังไงคุณเกรียงไกรดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยมันเป็นยังไงฮะ
ที่ผ่านมาประมาณสามสิบสองปี
ก็ได้เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นที่ว่าเรื่องการที่ที่เพชรสาอุราชวงศ์ของ
เจ้าชายไฟซานหายครับก็น่าจะมีผลต่อที่ว่านับตั้งแต่นั้นมา
ความสัมพันธ์ไมตรีก็ห่างเหินไปนาน
ถึงขั้นสามสิบกว่าปีผ่านมา
และตอนนี้รู้ข่าวว่าเป็นสิ่งที่จะดีขึ้น
หรือนายกจะได้ไปที่สาอุผมก็ดีใจภูมิใจอย่างที่กล่าวครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง

คือคุณเกรงไกรคิดว่าคดีของตัวเองเนี่ยเรื่องการโจรกรรมเพชรจากซาอุมาเนี่ย
มันเป็นจุดเริ่มต้นไหมหรือว่าแหม่มันนำไปสู่อีกหลายคดีนะ
เรื่องของนักการทูตนักธุรกิจของซาอุ
ที่ถูกฆาตกรรมในประเทศไทยหรือว่าเรื่องของสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขัน
จุดเริ่มต้นในทุกวันนี้ยังคิดยังคิดโทษตัวเอง
ยังคิดว่าสาเหตุมันมาจากตัวเองหรือเปล่าการกระทำของ

ตอนนี้โทษทางคดีต่างของคุณเกรงไกรก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วพ้นโทษแล้วก็ หมดคดีความแล้วครับ
ครับ คดีความเนี่ยก็คือศาลพิพากษาจำคุกห้าปีใช่ไหมฮะ

ครับรับซื้อของโจร แต่สารตัดสินมาห้าปี

แต่ว่าจำจำคุกหรืออยู่ในเรือนจำสองปีเจ็ดเดือนครับ
ครับก็พ้นโทษมาเมื่อปี
หลังจากนั้นคุณเกรียงไกรก็ไปบวชอยู่ตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิต
แต่สุดท้ายก็ศึกออกมาใช่ไหมฮะ
ครับเพราะทางทางครอบครัวหรือทางบ้านมีปัญหาครับ

ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ที่ลำปางที่บ้านเกิด
ทุกวันนี้ผมก็ทำ ทำไล่ทำสวนทำนาไปตามดวงชะตาของคนแก่ครับ

ขออนุญาตถามตรงนะคุณเกรียงไกรปัจจุบันอายุหกสิบสี่ปีใช่ไหม
คือคนคนยังติดใจสงสัยว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
เพชรซาอุต่างที่ขนกลับมาเนี่ย
คือน้ำหนักก็ตั้งสามสิบกิโลกรัม
สร้อยก็เยอะเป็นกำไรเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ตกลงของกลางนี่คืนหมดหรือยังถ้าไม่นับที่ว่าขายไปแล้วเนี่ย
ของกลางสรุปแล้วที่ที่ผมคืนไปหมดแล้วครับ ครับ
คืนไปให้ทางทางตำรวจ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปขายให้กับพ่อค้าคนกลาง
สรุปแล้วที่ผมไม่เหลือเลยแต่ว่า มันมันจะไปอย่างอย่างแบบแบบไหน
มันมันพ้นมือผมไปแล้วผมก็ไม่เข้าใจตอนนั้นครับ
ยืนยันว่านอกจากที่เราเอาไปขายเนี่ยของกลางหมดแล้วไม่มีเก็บไว้แล้ว
ครับไม่มีแล้วครับสบายใจแล้วครับ
ทุกวันนี้ไปเจอเจอใครเจอชาวโบ้งชาวบ้านหรือว่าเจอผู้คนต่างเนี่ยเขาจำได้ไหมหรือว่าเขามาถามเรื่องนี้ไหมฮะ
บางคนก็จำได้บางคนก็จำไม่ได้ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าจำได้ครับ

บางคนก็ถามบางคนก็ไม่ถาม

เอาอย่างพอได้ยินหรือว่าไปเห็นคงเห็นข่าวเกี่ยวกับคดงคดีของเราเนี่ยที่เคยก่อเอาไว้เนี่ยอย่างเขาเรียกว่าจอมโจรเพชรซาอุคดีเพชรซาอุอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงฮะ
อยากจะปิดตำนานไปแล้วหรือว่าหรือว่ามันยังเป็นตำนานอยู่หรือมันยังไง
ก็จริงแล้วรู้สึกจะปิดตำนานไปแล้วนะแล้วก็ไม่ไม่อยากให้มันมายุ่งทางเรื่องหัวใจแค่นี้
ทีนี้ที่บางครั้งที่ต้องไปออกข่าวหรือไม่ก็ ไปไปออกอะไรเนี่ยสารคดีหรือแบบนี้นะ
มันเป็นลักษณะของทางบริษัททางข่าว

มาหาผมเอง อืม ที่บ้านแล้วทีนี้ผมก็จะปฏิเสธ หรือหลีกหลีกเลี่ยงหนีไปที่อื่นเนี่ย
มันรู้สึกว่ามันจะไม่ดีมันจะทำให้ผมเป็นสิ่งที่ว่าเพิ่มความลำบากกันก็เลย เลย เลยสู้ต่อเลยแบบให้มันพ้นไป
เขามาหาที่บ้านก็คุยกับเขาคุยธรรมดาก็จบเกมครับ
สู้ด้วยความจริงดีกว่าประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเขามาหาที่บ้านเราจะวิ่งหนีเออตะเลิศขึ้นเขาเหมือนที่ข่าวว่ามันก็ยิ่งเป็นข่าวครับ
คือที่เราอยากคุยกับคุณเกรียงไกรในวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งจะได้ให้เคลียร์กันให้ชัดเคลียร์กันให้จบในทุกประเด็นด้วย
อย่างเรื่องของกลางเนี่ยอันนี้คืนหมดแล้วปิดตำนานได้แล้วจอมโจรเพชรซาอุเนี่ยคุณเกรียงไกรบอก
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคุณเกรียงไกรคนก็สงสัยกันอยู่ว่าในจำนวนเพชรซาอุต่างๆที่คุณเกรียงไกรเอามาเนี่ย
มันมีไหมบลูไดมอนด์เม็ดสีน้ำเงินสีฟ้าห้าสิบกะรัตเนี่ยมันมีหรือเปล่า
คือเอาเอาความจริงใจว่าเนี่ยผม ผมไม่เข้าใจผมไม่รู้ตอนนั้นนะ ตอนที่ตอนที่เอาเพชรมาหรือว่า ตอนที่อยู่ในในในผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันบูไดมอนด์ครับ
อันไหนมันเป็นทัพทิมหรือไม่ก็เพชร ครับ ยังไงผมไม่เข้าใจตอนนั้นเพราะผม ผมไม่เข้าใจของ
แต่เข้าใจไม่เยอะ เพราะว่าผมคิดว่า ถ้ามันเป็นเพชรจริงทำไมถึงไม่ทำด้วยทองคำ มันทำไมถึงทำด้วยทองเค อืม
ครับ แล้วก็ ตัวผมนั้นก็เป็นคน เป็นคนบ้านนอกไม่เคยซื้อเพชรเลย ก็เลยไม่รู้จัก ทำไมรู้จักหรือไม่เข้าใจก็ตอนที่ ว่า ไปติดคุกมาแล้ว ครับ

สรุปแล้วบูไนมอน ก็ผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า

แต่รู้ว่ามันมีหลายสีสีสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวอะไรมันมีหมดครับผมตอบได้แค่นี้ครับ
เอาเป็นว่าในส่วนของคุณเกรียงไกรเนี่ยยืนยันว่าคืนหมดแล้วของกลางไม่มีเหลือแล้วนัดปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรติดค้างไม่มีเก็บไว้สักเม็ดหนึ่งก็ไม่มีแล้ว ครับ
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าผมผมรู้สึกสบายใจดีถ้าไม่มี ครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อยากจะขอโทษ ไปยังทางการซาอุหรือว่าขอโทษคนไทยหรือขอโทษใครอะไรยังไงไหมฮะ ครับ
ขอโทษทุกคนครับที่ผมได้ทำสิ่งที่ไม่ดีมาแล้วก็ให้ให้ทุกคนบางคนหรือว่าครอบครัวบางคนเกิดความลำบากครับ ครับ เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีที่สอนลูกสอนหลานได้เลยใช่ไหมเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ครับครับ ครับ เอาวันนี้ขอบคุณนะครับที่มาพูดคุยกันแล้วก็เปิดใจกันเคลียร์กันทุกประเด็นเลยนะฮะขอบคุณนะครับคุณเกรียงไกรครับขอบคุณนะครับ
เมื่อสักครู่นี้บันทึกเทปนะคะ ด้านหลังคุณเกรียงไกรเป็นตอนเย็นอยู่ ตอนเย็นตั้งแต่ตอนเย็น คุยไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นหลายท่านบอกโอ๊ยทำไมลำปางสว่างจัง คุยตั้งแต่เมื่อเย็นๆนะฮะ ครับ นะคะ
ในส่วนของผู้ปกครองด้วยเขาจะปรับเปลี่ยนใหม่หลายอย่าง
จะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงในประเทศเขา
แล้วเดี๋ยวรอดูความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นด้วยนะคะ